เดี๋ยวเราพาไปดูประเพณีดีกันก่อน
งานบุญงานยิ่งใหญ่ประจำปีของจังหวัดบึงกาฬค่ะ
พาคุณผู้ชมไปงานประเพณีบุญภเวทฟังเทศมหาชาติค่ะ

ที่วัดเทพนิมิตรตำบลพรเจริญจังหวัดบึงกาล
ที่นี่เขามีการจัดงานประเพณีบุญภเวทฟังเทศมหาชาติ
เพื่อเป็นการสืบสารวัฒนธรรมที่เก่าแก่ดั้งเดิมของจังหวัดไว้
โดยภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมสำคัญหลายอย่างเลยค่ะ
ประกอบไปด้วยการบวงสวงปู่ซอหรือว่าสารเจ้าปู่ซอ
เป็นสารเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอพรเจริญเขานับถือเป็นอย่างมากนะคะ
ทั้งยังมีมหรสบต่างเยอะแยะมากมายตลอดทั้งงานเลยค่ะคุณผู้ชม ครับ
แต่ที่เป็นไฮไลท์ของงานเลยก็คือนี่ค่ะ
คือการตั้งขบวนแห่พเวทนะคะที่โรงเรียนบ้านโคกอุดม
ซึ่งเป็นขบวนที่มีการสมมุติเรื่องราวในพระเวชสันดรชาดก
แบบที่เราเห็นนี่นะคะรวมถึงมีการรำแห่ผ้าผเวทอย่างยิ่งใหญ่ด้วย โอ้
นี่ค่ะมีความยาวกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะคุณ
โอ้โหยาวนะเนี่ย ยิ่งใหญ่มากนะคะ
เป็นผ้าผเวทที่เขียนภาพเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา
เกี่ยวกับพระเวชสันดรชาดกทั้งสิบสามกันเลย
แล้วก็ยังมีพระราชกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วย
ซึ่งถือว่าเป็นการแห่ผ้าผเวทที่มีความงดงามวิจิตร
แล้วก็ยาวมากที่สุดในโลกเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีสุดยิ่งใหญ่
เป็นพิธีโบราณที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์แล้วก็สืบทอด
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นคุณค่าแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมดีแบบนี้ต่อไปนะคะ
อย่างที่บอกช่วงนี้เนี่ยเขามีการจัดงานบุญภเวทกันในหลายจังหวัดเลย
แต่ละจังหวัดเขาก็จะมีการจัดงานที่มันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นและก็แตกต่างกันออกไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็วัตถุประสงค์เดียวกันก็คือสืบสารแล้วก็อนุรักษ์ประเพณีดีของไทยไว้
และที่สำคัญมันเป็นงานบุญใครไปร่วมงานนี้อิ่มบุญกันทั่วหน้าแน่นอน